ได้เวลาไปเติมพลังให้เราอิ่มท้องกันแล้วค่ะ

ชอบใช่ไหมล่ะถ้าชอบจะพาไปกินเมนูหอยผัดน้ำพริกเผาที่อร่อยจนไฟลุก

เฮ้ยมันไม่ไหม้อะค่ะคุณแต่จะถอยจะไหม้หรือไม่ไหม้ยังไงติดตามในช่วง ตลอดกิน
หอยไหม้ ยังยังไม่ไหม้ เออ อ้าว มันต้องไฟลุกสิมัน เป็นสไตล์การทำ นะผัดหอยไฟลุกเนี่ยแหละค่ะ ยัง กินได้อยู่ ไฟ ลุกไหมล่ะคุณดูดิ ก็บอก ไฟลุกเลย เออไฟ ลุกจริงเออ เออ
เป็นฝีมือการทำเมนูอาหารนี้ของพี่อำนาจจงแพรอายุ สามสิบสาม ปี เขาขายอยู่ที่ดอนหอยหลอดตำบลบางจะเกร็งอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
เออจริง คนรอ เพียบ อุ้ย แล้วหอย หอยพี่ใหญ่จังเลยครับ เออ ใช่บอกเลย ไม่ธรรมดานะคะ แล้ว ก็ทำแบบคล่องแคล่วว่องไว หอยใหญ่จริง นะคะ
แล้วเขาก็ตักใส่เสิร์ฟแบบไม่อั้นอย่างนี้เลย
นี่แหละเลยทำให้ร้านของพี่เขาเนี่ย

ตอนนี้นะตลอดข่าวตลอดกินเราก็อยากจะนำเสนอต่อ

พี่เขาเนี่ยไปจอดขายริมถนนทางเข้าจุดชมวิวและลานจอดรถหน้าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
แล้วขายอยู่ตรงนี้แค่สองเดือนเสร็จเองนะ

ขายดีสิคุณดูลูกค้ารุมกันโอ้โหนับไม่ถ้วนทำกันแบบมือไม่ได้ว่าง
เออสั่งหอยผัดพริกเผาเสร็จไปกินไอติมต่ออยู่ข้าง
เออนั่นแหละคุณผู้ชมแล้วเมนูที่เขามีให้เลือกนะหลากหลายเลย
หอยลายผัดพริกเผาหอยหลอดผัดพริกเผาหอยตลับผัดพริกเผา

ส่วนเคล็ดลับความอร่อยบอกเลยมันอยู่ที่ความสด
ให้ไฟมันลุกหอมกลิ่นคั่วกระทะนะนี่เป็นจุดเด่นของเขาจริงแล้วคือสดสดใหม่จริง
นะแล้วรสชาติคือดีกลมกล่อมนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็เลยชอบ
จะบอกเลยน่าจะเป็นหอยตลับนะ มีหอยลายด้วยหอยตลับ
มีสามแบบมีสามหอย อันนี้หอยหลอด หอยหลอด
อันนี้เหมือนเขาผัดรวมนะ รวมนะมิกมาเลยนะ รวมแบบแบบมิก
ก็แล้วแต่ชอบบอกเอาเลยอยากได้แบบไหน
วันวันหนึ่งนะเขาขายดีมากค่ะคุณค่ะวันธรรมดาวันละประมาณพันห้าถึง
สองพัน บาท เออก็ผัดกันทั้งวันอะส่วนเสาร์อาทิตย์ขายดีกว่าเดิมอีก โอ้โห
ขายได้วันละ สี่พันถึงห้าพัน บาท สี่ถึงห้าพัน บาท
เอาใครเห็นแบบนี้อยากลองชิมหอดผัดหอยไฟลุก

เขาเปิดขายทุกวันตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงทุ่มนึงค่ะคุณ
จอดขายอยู่ที่บริเวณลานจอดรถหน้าศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ให้เบอร์ดีกว่าเผื่อใครอยากจะสั่งจองไว้ก่อนจ้ะนะ

ผัดหอยไฟลุกของพี่อำนาจ
ดอะคือชอบกินหอยผัดหอยลายมากเลยอะ อืม
ที่นี่เขาโอ้โหหอยใหญ่ ไฟแรง แล้วหอย

อันนี้หอยใหญ่ไฟแรงแต่ไม่ใช่แดนธรรมะ

โอ้ยข้าวสวยรอเลยตอนนี้